ความพร้อมของฟุตบอลไทยลีกในบ้านเรากัน
เพราะว่าวางโปรแกรมไว้ก็คือ สิบสอง กันยายน
มีการตระเตรียมกันหลายส่วนนะครับ
โดยสมาคมก็คงจะวางแผนเรื่องของมาตรการ
ในการรักษาความปลอดภัยแล้วก็การตรวจสุขภาพของนักกีฬา
ขณะที่หลายสโมสรก็มีการฝึกซ้อมไปบ้างแล้ว
การท่าเรือนะครับได้ข่าวว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่พวกเขาจะกลับมาฝึกซ้อมกันครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับมีภาพออกมาเสด็จมีลาบกุญซือการท่าเรือก็นำทีมงานสตาฟ
ก่อนจะเรียกผู้เล่นกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
สิบเก้า หรือว่าสบคได้ชี้แจงถึงกิจกรรมที่ได้รับการผ่อนปลนนะครับในระยะที่
ซึ่งหนึ่งนั้นก็มีสนามกีฬาที่อนุญาตให้กลับมาจากการฝึกซ้อมได้
โดยมีทีมงานที่เกี่ยวข้องไม่เกินสิบคนด้วย
สิ่งเจ้าท่าทำความสะอาดอุปกรณ์การซ้อมต่าง
แล้วก็มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นะครับ
ก่อนจะกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะอย่างที่ผมบอกนะครับ
คือวันนี้แหละครับเตรียมการกันเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งสโมสรการท่าเรือก็ได้ขอความร่วมมือทุกคน
ไม่เกี่ยวข้องยกเว้นสตาร์ฟโค้ชทีมงานและก็นักเตะนะครับ
ที่เหลือเนี่ยห้ามเข้ามาที่สนามแพทย์ในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับ
มีการเรียกนักเตะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐบาลนั้น
มีการคลายล็อกให้ทีมฟุตบอลสามารถซ้อมได้นะครับ
ซึ่งเจ้าหนุ่ยสารวุฒิมาสุกปีกตัวใหม่
กรีทีมชาติไทยที่เพิ่งย้ายมาจากหนองบัวพิชยะก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
ด้วยการลงซ้อมกับทีมก่อนจะถูกรับน้องด้วยการเซอร์ไพรส์วันเกิด
อายุครบ สามสิบ ปีเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับ